มาดูเหตุการณ์นี้หน่อยนะคะเป็นคลิปเหตุการณ์อุบัติเหตุ
เรานำเสนอข่าวไปเกิดขึ้นคือ สิบแปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
กรณีที่รถเก่งเนี่ยเมาแล้วขับแล้วปรากฏว่าหลับด้วยนะคะ
แล้วไปชนเข้ากับร้านเฟอร์นิเจอร์ที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
เฟอร์นิเจอร์ได้รับความเสียหายคือตอนที่เกิดอุบัติเหตุ
ไฟลุกโชนเลยนะคะมูลค่าความเสียหายสักประมาณแปดสิบล้านบาท
ล่าสุดคนก่อเหตุเดินทางไปพบกับเจ้าของร้านไปขอขมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เจ้าของร้านบอกว่าก็ให้อภัยไม่ได้ติดใจเรื่องที่เกิดขึ้น
คุณผู้ชมไปดูคลิปต้นเรื่องกันหน่อยนะคะ
เนี่ยค่ะคุณผู้ชม คือแม่ของคนก่อเหตุรวมถึงคนก่อเหตุเนี้ย
คือเขาก็แสดงความรับผิดชอบนะเขาเองก็ไม่รู้จะทำยังไงนะคะ
เนี่ยค่ะนำพวงมาลัยมากราบไหว้ขอขมาแบบนี้ดูสิดูคุณแม่สิ

คนก่อเหตุคือนายพฤหัสแซ่จิลอายุยี่สิบหกปีค่ะ
นำพวงมาลัยก้มกราบเลยนะขอขมาเจ้าของร้านเฟอร์นิเจอร์
บางกอกลิฟวิ่งมอร์ที่ตัวเองไปชน
เจ้าของร้านก็คือนายอัดอารีวันอับดุลเลาะนะคะ
หลังจากที่เกิดเหตุเขาเมาแล้วก็วูบหลับใน
ระหว่างขับรถกลับบ้านรถไปพุ่งชนร้านของคุณอัดอารี

ความเสียหายก็อย่างที่เรารายงานกันไป

ดูเจ้าของร้านนี่คือสีหน้าสีตาเนี่ยใจดีเนอะ

ว่าบอกว่าก็ให้อภัย
ให้อภัยตั้งแต่วันแรกที่เกิดเหตุ
ไม่เคยถือโทษโกรธเครื่อง
ไม่ต้องการให้ครอบครัวของผู้ก่อเหตุ
รู้สึกเครียดกับเรื่องที่เกิดขึ้น

น้อง เป็น ทนาย อ๋อซีเรียส คุณพ่อก็ไม่ต้องซีเรียส คุณแม่ก็ไม่ ต้องซีเรีย สนะหาวิธีแก้ไขกันต่อไป ครับผมก็ไม่ได้ติดใจไม่ได้โกรธเลยนะฮะไม่ได้โกรธเลยแล้วก็ อภัยให้ทุกคนนะครับนะครับ ทนายครับเป็น เป็นเพื่อน กันด้วย ผมมาในฐานะ ทนายด้วยอ๋อครับ ขอบคุณมาก ครับป้า ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมาก

เขาบอกว่าถ้าผมเครียดคุณนึกภาพนะเขาคุยกับนักข่าว
ถ้าผมเครียดมากคนที่มาก่อเหตุเขาจะเครียดมากกว่าผมอีก
ผมก็เลยพยายามไม่เครียดเพราะผมไม่อยากให้เขาเครียด

ยังให้อภัยแล้วก็แบบไม่เอาอะไรเลย

ที่เจอคู่กรณีใจดีแบบนี้นะคะ
เอาล่ะคุณผู้ชมเจ้าของร้านเฟอร์นิเจอร์
บอกด้วยนะคะว่าหลังจากนี้เดี๋ยวต้องรอ
รอดูว่าครอบครัวของคนก่อเหตุ
จะสามารถจ่ายเรื่องของค่าเสียหายได้มากน้อยเพียงใดนะคะ
อาจจะให้จ่ายเท่าที่มีกำลัง ส่วนเรื่องคดีแพ่งก็จะพิจารณากันอีกครั้ง
ยอมรับนะคะแล้วก็ย้ำว่า คือคนเรามันอยู่ในโลกใบเดียวกัน
มันก็เหมือนกับว่าเป็นคนครอบครัวเดียวกันเพราะฉะนั้นหนักนิดเบาหน่อย
อันนี้เนี่ยหนักมากนะ แปดสิบ ล้านบาท แต่เขาก็บอกว่าเขาก็ให้อภัยอะค่ะ
ยังไม่หมดนะครับคุณผู้ชมตอนที่ตำรวจสภคอหงเนี่ยนัดทั้งคู่มาเจรจากัน
ยังมีเจ้าทุกข์อีกหนึ่งรายก็คือเจ้าของร้านเหล็กที่อยู่ติดกับร้านเฟอร์นิเจอร์
ก็เดินทางมาเจรจาเรื่องของค่าเสียหายด้วย
เนื่องจากว่าร้านของเขาก็ถูกเพลิงไหม้เสียหายคิดเป็นมูลค่าหนึ่งล้านห้าแสนบาท
เดี๋ยวต้องเจรจาว่าคนก่อเหตุจะสามารถชดใช้ให้ได้มากน้อยเพียงใด
เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อกล่าวหากับนายพฤหัสคนก่อเหตุสองข้อหาคือ
ขับรถประมาททำให้ทรัพย์สินเสียหายขับรถขณะเมาสุราซึ่งผู้ต้องหาเนี่ยก็ยอมรับสารภาพ
เพราะฉะนั้นก็เลยเตรียมตัวคุมตัวส่งฟ้องศาลในวันที่ ยี่สิบห้า ก็คือพรุ่งนี้นะคะ